คุณผู้ชมครับเราไปดูบรรยากาศจุดคัดกรองต่างนะครับ
ตอนนี้ไปที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป

จุดนี้เองผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
ได้เห็นภาพของประชาชน
โดยเฉพาะผู้เท่าผู้แก่ผู้สูงอายุนะครับ
ที่ต่างมารอและมีความตั้งใจในการที่จะเข้าร่วมพระราชพิธีนะครับ
ตอนนี้ไปติดตามรายงานสดจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ

รายงานมาจากหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับจุดนี้เป็นจุดคัดกรองจุดที่สี่นะครับ
ที่มีประชาชนเดินทางมาเพื่อคัดกรองมากที่สุดจุดหนึ่งเลยนะครับ
ซึ่งคุณพัชรพลได้มีโอกาสเดินจากลานคนเมืองมาที่จุดคัดกรองแห่งนี้

ผมเดินเท้าจากอนุสวรีประชาธิปไตยนะครับ
เดินทางมาประมาณห้าร้อยเมตรจนมาถึงจุดนี้
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
ไม่ต้องเทียบเลยว่ากับประชาชนที่อยู่ภายในแถวที่ขยับได้เพียงทีละน้อย

การไว้แล้วว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
กว่าจะมาถึงจุดคัดกรองจุดที่สี่จุดนี้ครับ
ถือว่าประชาชนเองก็ยังให้การตอบรับนะครับ
แล้วก็ยังคงแสดงความต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่มณฑลพิธีนะครับ
แม้ว่าสภาพอากาศในตอนนี้อาจจะเริ่มร้อนขึ้นแล้วก็ตาม

ผมก็ได้เจอกับคุณตาคุณยายท่านหนึ่งที่เดินทางมาจากจังหวัดเลย
ทั้งคู่นะครับเดินทางมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง
ถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้ว
แต่คุณตาคุณยายก็ไม่เคยย่อท้อนะครับ
ตั้งใจที่จะเดินหน้าเข้าสู่จุดคัดกรอง
ด้วยหัวใจพักต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
จังหวัดเลยบ้านยาย จ้ายายท่วมยังมาใจรักเนาะ เมื่อยเดี๋ยว เนี่ยก็ไม่ทันมีไอ้นอก พอไปได้อยู่ จ้ายาก็เตรียม

แก้เจ็บท้องแก้อะไรก็เตรียม

นอกจากนี้ในระหว่างที่แถวหนาแน่น
ประชาชนยืนลืมตัวกันอย่างแออัดนะครับ

ได้นำยาดมมาแจกจ่ายให้กับประชาชนภายในแถว
เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุครับ
ซึ่งก็ถือว่าประชาชนนะครับก็ยังคงแสดงจิตอาสาอยู่
ก็ยังมีจิตอาสาที่ยังให้บริการประชาชนอยู่

ยังคงต่อคิวเพื่อที่จะรอเข้าจุดคัดกรองนะครับ
จะสามารถนำประชาชนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ได้ประมาณหนึ่งหมื่นคนด้วยกันครับ
เห็นบอกว่าคุณวิริวิทย์อยู่จุดนี้ไปเจอกับคุณตาท่านหนึ่งนะครับ
ใช่ครับเป็นคุณตาที่วัยแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
แต่ว่าท่านมารอตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ

คุณตาท่านนี้นะครับชื่อว่าสิบเอกบุญมีผลโพวัยแปดสิบเจ็ดปีครับ
ท่านมารอตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับ
ก่อนที่จะได้เข้าไปในช่วงเวลาประมาณหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
คุณตาท่านเล่าให้ฟังว่าต้องการที่จะมาร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงในครั้งนี้นะครับ
เพราะว่ามีความผูกพันกับในหลวงราชการที่เก้า
แม้ว่าสุขภาพในขณะนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยได้ยินก็ตาม

แต่ท่านก็ยังตั้งใจที่จะมาถวายอะไรในครั้งนี้ครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับเมื่อวันที่สาม
เออวันที่ยี่สิบสามอยู่กับหลานสองคน
มีความผูกพันอย่างไรกับพระองค์ท่าน
พระองค์ท่านเอาผมมาไว้อยู่ที่บ้าน ผู้สูงอายุ ของสำนักพระราชวัง
อยู่กับท่านมาตั้งแต่ท่านเป็นผู้บังคับกองพันผมเป็นพันตรี
รายการที่สิบนี่นะอยู่กันมาท่านท่านเป็นผู้บังคับกองพันผม
หลายคนถึงแม้สุขภาพจะไม่พร้อมนะครับร่างกายจะไม่เอื้ออำนวย
แต่ก็มีหัวใจแล้วก็ตั้งใจที่จะเดินทางมาเข้าไปยังในงานพระราชพิธีนะครับ
ใช่ครับในวันนี้นะครับประชาชนท่านใดที่ต้องการที่จะเดินทางมา
เพื่อต่อแถวเข้าจุดคัดกรองนะครับแนะนำคุณผู้ชมว่าสภาพอากาศในวันนี้อาจจะต้องเจอสภาพอากาศที่หลากหลายนะครับ
เพราะฉะนั้นขอให้คุณผู้ชมเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับเพื่อที่จะเจอกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปในตลอดทั้งวันครับ
ครับและนี่นะครับก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เราเก็บแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมครับ ขอบคุณนะครับ